ท่านนายกรัฐมนตรีวันแรกดุเด็ดเผ็ดมัน
ตั้งแต่เช้ายันนู่นตีหนึ่งนู่นน่ะนะฮะ
แต่ถ้าเกิดจะให้คะแนนแต่ละฝ่ายก็ทำหน้าที่ได้ดี
ท่านประธานชวนก็คุมเกมได้ดีท่านนายกก็ครองสติได้ดี
คนอภิปรายก็โอ้โหดุเด็ดเผ็ดมันคนประท้วงก็ทำหน้าที่กันตลอดทั้งวัน
แต่หยิบยกมาช่วงหนึ่งกับการอภิปรายของท่านพลตำรวจเอก
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกับเรื่องของบอล
ช่วงนี้สามชั่วโมงคุณผู้ชมคนอภิปรายก็อภิปรายไป
ตู่ถูกต้องครับนะฮะพูดคำนึงกับประท้วงทีพูด
ก็ประท้วงทีนะฮะบรรยากาศช่วงนี้มันดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนมันมีประโยคเด็ดเกิดขึ้นมากมาย

รัฐ มันไม่เกี่ยวกับการอภิปรายในครั้งนี้ ไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์ และก็ไม่เป็นความจริงด้วย ท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้วว่า
ให้ผู้อภิปรายเนี่ยถอนคำพูดนะคะ
ก็ขอให้ท่านประธานเนี่ยควบคุมการประชุมด้วย
ให้ผู้อภิปรายเนี่ยถอนคำพูดด้วยค่ะ

ขอแล้วครับขอให้ถอนคำพูดตรงนี้เสีย
ท่านฟังให้ผมจบซะก่อนนะครับว่ามันจริงเท็จยังไง
ไม่ละครับประเด็นนี้ ประเด็น นี้ปล่อยผ่านคงไม่ได้ ละครับ ท่านถึงวินิจฉัยนะครับนะฮะ

ท่านประธานครับ ถ้าไม่ถอนก็ให้ออกเชิญออกเลยครับ
ท่านต้องถอนคำพูดตรงนี้ครับแล้วค่อยอภิปรายต่อครับ

อนุญาตและขอให้ทุกท่านมีมาร
ญาตด้วยนะครับ ประท้วงท่านท่านประ
ท่านแล้วครับท่านประธานวินิจฉัยไปแล้วนะคะ
ประธานก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับพวก

เนินต่อไปได้ไม่งั้นก็ไม่จบแล้วฮะต่างฝ่ายต่างประท้วงกันอยู่แบบนี้นะฮะ
ทั้งคุณปรินาแล้วก็คุณศิราเองนะครับคือมันเป็นบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายแล้วล่ะ
เมื่อวานนี้นะฮะหลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสส
บัญชีบรายชื่อของพรรคเสรีรวมไทยท่านก็ลุกขึ้นอภิปรายในประเด็นเรื่องของการจับบ่อนนะฮะ
ต้นต่อของการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าท่านอภิปรายแบบไม่จำกัดเวลาเลย
ตรงนี้ฉันสามชั่วโมงกว่าเนี่ยยาวเหยียดกับเรื่องบ่อนเนี่ย
ยกเอกสารผลงานตัวเองมีภาพมีคลิปต่างมากมายสมัยเป็นเจรตำรวจ
มีผลงานในการจับบ่อนมาเล่าฮะทำให้สมาชิกสภาโอ้โหยกมือขึ้นประท้วง
บอกว่าโอ้มันไม่ตรงยัตตินะฮะซึ่งทางด้านของนายสุประชัยโพสุ
ซึ่งเป็นรองประธานทำหน้าที่เป็นประธานในตอนนั้นก็เตือนหลายรอบ

คือที่เตรียมมาก็พูดไปตามเรื่องที่เตรียมมานะฮะ

มีการพูดพาดพิงไปถึงเรื่องของเงินเดือน
ทรงกี่แสนได้มาจากการจับบ่อนหรือเปล่า
เอาเงินจากบ่อนมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็พูดไปนะฮะทำให้คุณปรินาไกรคุปสสราชบุรีลุกขึ้นประท้วงครับ
เพราะว่าถูกพาดพิงบอกว่ามันไม่เกี่ยวข้อง เรื่องของเอาเรื่องของพักเรื่องเงินเดือนมาพูดมันไม่เกี่ยวข้อง
ก็เลยขึ้นประท้วงมาจนวุ่นวายครับนะทำให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ต้องถอนคำพูดนะฮะ
บรรยากาศในสภามันเกิดการตะโกนโต้เถียงกันวุ่นวายนะฮะจนประธานเนี่ยเกือบเอาไม่อยู่นะฮะ
จนกระทั่งคุณศิระนะฮะสสกรุงเทพมหานครของพรรคพลังประชารัฐก็ปล่อยคำมา
คุณผู้ชมได้ยินไปแล้วนะฮะกลัวเสียหน้าแล้วครับนะฮะ
ก่อนที่ทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะสวนกลับมาว่าตามคลิปนะฮะ
นั่งลงเถอะไอ้นักโทษเนี่ยโอ้โหฮือขึ้นมาคนในสภาก็ฮือขึ้นมานะครับ
หลังจากนั้นประธานสภาก็ย้ำให้ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ถอนคำพูด
จนสุดท้ายก็ถอนคำพูดแล้วบรรยากาศการอภิปรายก็กลับมาปกติ
สรุปภาพรวมอภิปรายวันแรกฝ่ายค้านได้พุ่งเป้าไปที่การบริหารประเทศที่ผิดพลาด
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ไม่รอบครอบไร้ประสิทธิภาพ
ซึ่งท่านนายกเองก็ชี้แจงทีละประเด็นทีละประเด็นซึ่งเมื่อวานท่านก็
ท่านก็ทำการบ้านมาดีท่านก็คุมสติอารมณ์ได้ดีนะฮะ
ที่จะตอบโต้ที่จะพูดแบบไม่ใช้อารมณ์นะชี้แจงมีรอยยิ้มบอกว่ายินดีที่ได้มาสภา
ไม่ได้กังวลอะไรทั้งนั้นนะบอกว่าคิดถึงแล้วเป็นโอกาสที่ดีที่สองฝ่ายมาพูดคุยกันอะไรแบบนี้
นะฮะซึ่งแต่ในสภาเนี่ยตลอดระยะเวลาเมื่อวานเนี่ย
ก็มีการพูดถึงเรื่องของการที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์ด้วย
ที่ท่านบอกว่านายกรัฐมนตรีร้อยคนก็ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาเรื่องบงเรื่องบ่อนได้
โอ้โหก็คนก็แชร์ในโซเชียลเยอะว่า
ท่านพูดแบบนี้เป็นการเปิดทางให้คนที่ตั้งบ่อนเขาได้ใจหรือเปล่า

พิปรายเมื่อวานนี้จบลงสักตีหนึ่งเดี๋ยววันนี้เก้าโมงเริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่
ก็มาจับตาดูว่าจะดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนเมื่อวานนี้หรือเปล่า
อันนี้ก็ตัดมาแค่บางช่วงบางตอนที่เด็ดที่เกิดขึ้นในสภาเมื่อวานนะครับ